นั้นที่มีข่าวอะเนาะ นั่นใช่แล้วก็ไม่
มันงานเยอะไม่ได้รับแบบอีเวนต์อะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้เจอค่ะ แล้วมิวว่าไงคะตอนนั้นที่เขาบอกช่วยด้วยอะเราก็ช่วยเขา มิวก
บอกพี่เต๋อก็สู้ๆนะ ช่วงนั้นเรามีโอกาสได้คุยกันไหมว่ากระแสมาน้องตุ่มตักไรที่กันหนำเราขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ได้คุยกันขนาดนั้นเนาะเหมือนแค่พี่เต๋ อแค่แบบเหมือนแบบ มาบอกว่าเนี่ยพี่ต้องสัมภาษณ์เรื่องเนี้ยเยอะมากเลยอะไรเงี้ย ใช่ครับอืม ใช่
ผมนอนน้อยครับผมนอนน้อย ทำไมยิ้มหวานขนาดนั้นนะคะ ครับ

ไม่ได้มีอะไรนะคะ อืม โดนเชียร์บ่อยๆแบบจะมีหวั่นไหว
ไม่ไหวค่ะ แต่ว่าก็เขินเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ไหว
ไม่ไหวเลยเหรอแบบหมายถึงว่าไม่ไหว แล้วเหรอ หมายถึงว่าไม่ได้แบบไม่ได้อ่อนไหว
ตอนนี้เริ่มหวั่นๆครับเพราะแม่ปูอยู่ตรงนั้น

ไหม ไหมคะ เสียงเชียร์จากแฟนๆแบบว่าเอ้ยเป็นแฟนกันเถอะ ไหม หรืออนาคตหรือ ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอ๋อ มัน ลุ้นพอมีลุ้นไหม คือจริงๆ โอ้ยคือเวลาแบบเหมือนแบบ จะจะเป็นแฟนหรือว่าเป็นจะจีบกัน
อะไรเงี้ยมันก็มันจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับสองคนนะมันคือจิ้นก็เป็นส่วนหนึ่ง
ของแบบคนอื่นๆว่าเอออยากให้นั่นนี่นะ
แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือต้องตัดสินใจ เป็นเรื่องของสองคนอะไรเงี้ย

เต๋อก็มีมุมที่ชอบมิวมิวก็มีมุมที่ชอบเต๋อจริงๆแล้วพอต่างคนต่างมีมุมที่ชอบกันโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มันมีไหมอะ พี่หนุ่ม

อันนี้เขาเป็นผู้ใหญ่ไงเหมือนจะมาสู่ขอ
ไม่หรอก เราเราชิวๆไหมจริงๆเราสองคน คือแบบคนแซวก็หัวเราะไปเรื่อยๆเงี้ย ครับชิว อืม ครับ อะไรนะ

พี่เต๋อวันนี้ดูไม่ค่อยปกตินะคะ
ตอนเจอหน้ากันตอนแรกไม่ไม่ ไม่อะไรนะครับ ก็ปกติ

อ๋ออยู่แบบท่ามกลางหนุ่มๆอย่างนี้เหรอ

ทำไมเต๋อไม่ไปร่วมแก๊งแบบไผ่กันสักที

จะมีโอกาสแบบถ่ายซ้ออยู่ตรงกลางแล้วก็
ซ้อหมายถึง อ๋อ ยังยังนี่ไงซอหมายเป็น
ยังไม่เคยแบบครบทีมแบบวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ต้องปรึกษาทางคนแบบฝ่ายจัดการ
ฝ่ายจัดการคุณอเล็กธีรเดช ครับ ใช่ เป็นเอาเหรอเขาเป็น ฝ่ายจัดการ อ๋อเป็นตัวดี

ต่อไปกับงานคู่งานคู่ก็จะติดต่อมา

วกใจในการทำงานกันเหมือนเดิมไหมหรือจะขัดขัดเขินเขินไม่กล้าทำงานร่วมกันแล้ว

เกิดมีฉาก love ทรง love scene อะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย

ก็ละครไง

อ๋อ พยุงพยุง พยุงพยุงพยุง

ถ้าแฟนคลับดูการสัมภาษณ์ครั้งนี้

ตอบยากอะครับครับ
โอ้ยครับ ฮะอ๋อครับ

ครับ ก็คือจิ้นกันไปก่อนเนาะให้แฟนๆแบบรู้ไปก่อน ได้ครับถ้า

เจ้าสาวไหม อะสรุปก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนเนาะเออเป็นเพื่อนกันไปก่อน ครับ
สรุปก็คือ เป็นเพื่อนกัน
น จีบได้จีบไหมคะพี่
หืม นี่แรงไปเออ

อเล็กมาสรุป

เล็กดึงเข้ามา เล็กดึงเข้ามาเล็กมา บันเทิง

เราจำวัน วันร้านเปิด ร้านเราได้ไหม ภาพเนี้ย วันเปิดร้านเราภาพเนี้ ย เขาพาเข้ามา อเล็ก เดินขึ้นหน้ามา ไม่

เหมือนกันเนาะ พี่เต๋อมีความสุขผมก็ดีใจ
เกลียดอเล็กอะ ครับ
ปล่อยปล่อยไปเนาะ ครับ

ครับ ครับปล่อยให้เป็นเรื่องอนาคตครับ

ครับ เย้ โอเคนะ